คุณผู้ชมคะที่จังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์เสียชีวิตปริศนาของเด็กชายวัย สิบสี่ ปี
คนนี้เป็นเสาหลักของบ้านเป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน
และเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่ไปแข่งขันระดับประเทศมาแล้ว
มีคนไปเจอนอนคว่ำหน้าอยู่ในคูน้ำเสียชีวิตซึ่งระดับความลึกของน้ำอะค่ะแค่สิบเซนติเมตร
ไม่ลึกนะฮะ ไม่ลึกเลยค่ะแล้วรถมอเตอร์ไซค์ของเขาก็ล้มอยู่ข้างทางด้วยครับ
ครอบครัวบอกติดใจ มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านะคะกู้ภัยในพื้นที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบมีคนพบศพนักเรียนชายคว่ำหน้าในคูน้ำข้างถนน มุ่งหน้าหมู่บ้านยางจรม
เลยโรงเรียนสุรินพิทยาไปหนึ่งร้อยเมตร
น้องที่เสียชีวิตชื่อน้องธนากรมาลัยหรือน้องโอ๊ตอายุสิบสี่ปีนะคะ
น้องเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนสุรพินพิทยา แล้วก็เคยไปแข่งระดับประเทศที่เกาหลีมาแล้วด้วย
ในที่เกิดเหตุมีมอเตอร์ไซค์ของน้องล้มอยู่ข้างค่ะ
เบื้องต้นทันทีที่ครอบครัวของน้องทราบข่าวและมาลงพื้นที่ดูร่างน้องเนี่ย
คุณแม่ร้องไห้หนักมากนะคะแม่บอกแม่มีลูกชายคนเดียว
เป็นเสาหลักของบ้านเป็นความหวังของบ้าน
เมืองต้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามเก็บหลักฐานแวดล้อมทุกอย่างที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เพื่อจะตรวจสอบว่าเหตุการณ์นี้มันคืออุบัติเหตุหรือมีเหตุฆาตกรรมอำพราง
หลายคนบอกว่าเอ๊ะดูแล้วมันอาจจะเป็นรถล้มอุบัติเหตุหรือเปล่า
ทำไมถึงมีการโยงไปจนถึงฆาตกรรมอำพรางได้ล่ะ
เพราะมือถือของน้องไม่อยู่กับตัวแล้วมันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้น
เช่นเพื่อนโทรหาแล้วถูกตัดสายโทรหาเพื่อนแล้วไม่พูดอะไร
ดังเหมือนรถชนกันแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเหตุร้ายแรงจนกระทั่งมีคนเสียชีวิต
คุณแซคไปที่สพลำดวนนะคะก็คืออยู่ในพื้นที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
มีมอเตอร์ไซค์น้องโอ๊ตจอดอยู่ด้วย ไปตรวจสอบดูรถของน้องโอ๊ตหน่อย
ปรากฏว่าท้ายรถน้องเนี่ยนะคะไฟท้ายแตกเปื้อนโครน
ส่วนด้านหน้าเนี่ยกระจกด้านขวาบิดเบี้ยวแต่ส่วนอื่นก็ไม่ได้มีร่องรอยอะไร
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน้องโอ๊ตเนี่ยอาจจะขี่รถมาแล้วเสียหลัก
ต้องเบรกกระทันหันทำให้ล้อหลังมันปัด
ท้ายรถก็เลยไปฟาดกับต้นไม้น้องก็อาจจะกระเด็นตกคูน้ำข้างทาง
แล้วก็คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในนั้น คุณเซ็กลองไปดูที่ล้อหลังของรถนะคะ
คุณแซคบอกว่ามันมีรอยเบรกยาวเลยพี่
เป็นรอยเบรกยาวจนล้อไหม้ดอกยางหายไปเกือบครึ่งล้อค่ะ
แต่เอาจริงจริงก็คือว่าไอ้ลักษณะของล้อยางพวกนี้เนี่ย
มันบอกได้แค่ว่ามันมีการเบรกกระทันหันเกิดขึ้น
คุณผู้ชมเห็นไหมคะลอยเป็นปื้นสีขาวนั่นเลยอะ
เนี่ยดอกยางหายไปเกือบครึ่งอะค่ะ คือมันบอกได้แค่ว่าน้องอะ
มีการเบรกกระทันหันเป็นทางยาวแต่มันไม่สามารถบอกได้ว่าน้องเบรกกระทันหันจากอะไรนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะโทรศัพท์น้องหายไป
ลองไปไล่ดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะจากเส้นทางของบ้านโอ๊ตในวันที่สิบเก้ามกราคม
จนถึงจุดเกิดเหตุนี่ค่ะนั่นคือรถของน้องขี่รถผ่านหน้ากล้องไปตอนสี่ทุ่มครึ่ง
วันที่สิบเก้ามกราคมนะคะขี่ไปคนเดียว ห่างจากจุดตรงนี้ไปสามกิโลเมตรคือจุดเกิดเหตุแล้วนะคะ
ไปสามนาทีค่ะไปดูกล้องวงจรปิดอีกตัวนึงที่อยู่ก่อนถึงจุดเกิดเหตุ
ตอนประมาณห้าทุ่ม ขออภัยคุณผู้ชมสี่ทุ่มสามสิบสามนะคะนี่ ครับ
ก็เห็นรถน้องโอ๊ตขี่ผ่านมาแต่จะเห็นว่าเป็นรถน้องขี่มาคันเดียวโล่งเลย
ไม่ได้มีรถคันไหนขับตามหรือว่าขี่ตามเลยนะคะ แล้วกล้องอีกตัวหนึ่งจะเห็นเพื่อนน้องโอ๊ตอะค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกตามหาเพราะน้องบอกว่าจะไปหาเพื่อนที่บ้านเพื่อนก็รอรอรอ
รอเท่าไหร่น้องก็ไม่มาเนี่ยค่ะจะต้องขี่รถออกมาตามหาว่าโอ๊ตไปไหน
และไม่มีใครเจอโอ๊ตและไม่มีใครคิดว่าโอ๊ตจะไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นด้วย
คุณแซคไปที่บ้านหนองตะเคียนสถานที่ตั้งศพน้องโอ๊ตนะคะ
คือทุกคนก็ยังอยู่ในอาการช็อกอะค่ะ
เพราะว่ามันมึนงงไปหมดเลยอะมันทำใจไม่ได้แล้วมันก็ตกใจด้วยนะคะ
นี่ดูสิเห็นไหม ที่น้องไปแข่งฟุตบอลนะคะครับ
คือทั้งแม่และเพื่อนทุกคนต่างสงสัยในการเสียชีวิตครั้งนี้ของน้องโอ๊ตหมดเลย
มือถือน้องก็หายไปเนี่ยถูกปิดบัญชีไปแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง แม่บอกว่าน้องโอ๊ตคือลูกชายคนเดียว
เป็นความหวังของครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัว
ครอบครัวพ่อแม่เนี่ยสนับสนุนด้านกีฬาฟุตบอลตามความชอบของน้องมาตลอด
วันที่สิบเก้าน้องบอกแม่ว่าน้องจะออกไปหาเพื่อนแต่ไม่ได้บอกคนอื่นในบ้าน
ก็ไม่มีใครคิดว่าน้องจะออกไปเพราะว่าจริงแล้วน้องเป็นคนกลัวความมืด
ก็ไม่คิดว่าจะออกไปในช่วงกลางดึกไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมน้องตัดสินใจขี่รถออกไปตอนประมาณสี่ทุ่มกว่า
เช้าวันที่ยี่สิบอะค่ะแม่บอกแม่รีดผ้าแล้วก็ไปเคาะประตูห้องปลุกลูกตั้งหลายครั้ง

ลูกยังไม่กลับบ้านนี่นะเลยโทรหาค่ะอันนี้แหละที่แม่บอกว่าน่าสงสัย
แม่โทรไป โอ๊ตตัดสาย สองครั้งนะคะ ถูกตัดสาย
ตอนแรกแม่คิดว่าลูกอาจจะตกใจที่แม่โทรไปตามแต่เช้า
คงกลัวจะโดนแม่ดุว่าไม่ได้กลับบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
จนกระทั่งเปิดเข้าไปดูในแอปพลิเคชันเฟซบุ๊กในเมสเซ็นเจอร์ค่ะ
คือแม่เปิดมือถือเข้าไปก็เห็นให้ดูเลยว่า
คุยกับน้องโอ๊ตครั้งสุดท้ายเนี่ยสามทุ่ม
เรื่องกางเกงที่จะใช้ไปทัศนศึกษากับเพื่อนในวันนี้
นี่คุณแม่คุยกับน้องโอ๊ตสามทุ่มวันที่สิบเก้านะคะ
กางเกงเอาไซส์อะไร

จนกระทั่งแม่บอกว่าเจ็ดโมงสามสิบสองนาที
เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดคือเช้าวันนี้ค่ะ
แม่เห็นลูกออนเฟซบุ๊กอยู่ขออภัยเช้าวันที่ยี่สิบนะคะ
แม่เห็นลูกออนเฟซบุ๊กอยู่มันจะขึ้นเป็นจุดสีเขียวอะค่ะเวลาออนไลน์

แม่บอกโทรไปสองครั้งโดนตัดสายทั้งสองครั้ง
แม่ก็ถามอีกอยู่ไหนแล้วแม่ก็โทรไปอีกค่ะ
และยิ่งพอเฟซบุ๊คกับอินสตาแกรมถูกลบไปเนี่ย
แม่บอกหูมันน่าสงสัยมาก
แม่เลยออกไปตามหาลูกที่บ้านเพื่อน
ระหว่างทางเห็นรถกู้ภัยจอดอยู่ก็เลยลงไปดูโอ้โห

นอนเสียชีวิตอยู่แม่บอกใจสลายเลยค่ะ
เห็นสภาพลูกก็คือฉัน
มันหายใจไม่ออกแล้วว่าเออมันไม่ไหวแล้ว
ลูกเราลูกคนเดียวเนอะ คือที่ทำใจไม่ได้
น้องอะจมน้ำหัวน่ะก็คือขมัมไปในขู่น้ำ
มันจะมีคูน้ำแต่รถอยู่ข้างบนแต่สภาพรถก็คือมันเหมือน
ข้างหลังมันยุบหมดเนอะแต่ข้างหน้าไม่เป็นไร
จากที่แม่เห็นนะจากที่สติแม่ยังมีอยู่นะตอนนั้น
เราได้คุยกับเพื่อนของน้องโอ๊ตนะคะหนึ่งในกลุ่มเพื่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ตามหาน้องโอ๊ตเนี่ยคือวันที่สิบเก้าชื่อน้องแทน แทนเล่าบอกว่าคืนนั้นน่ะ
โทรมาแต่พอรับฮัลโหลโอ๊ตโอ๊ตไม่พูด
ก็เลยคิดว่ามันแปลกแล้วเลยชวนเพื่อนบอกเฮ้ย
ขี่รถไปตามหาโอ๊ตกันดีกว่าเพราะโอ๊ตบอกโอ๊ตจะมา
แต่โอ๊ตยังไม่มาสักทีแล้วพอโทรมาก็ไม่พูดอะไร
แต่ออกไปเท่าไหร่หาเท่าไหร่กันก็หาไม่เจอกลับมาถึงบ้านตอนตีสามนะคะ
เล่าบอกว่าได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้งเปิดประตูออกไปอืม
ไม่เจอใครเลยจนกระทั่งเช้ามาถึงได้รู้ว่าอ้าว โอ๊ตเสียชีวิตแล้ว
เบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ
ทุกคนบอกว่าการเสียชีวิตของโอ๊ตมีเงื่อนงำอยากให้ตำรวจช่วยเร่งคลี่ปมหน่อย
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการเก็บพยาหลักฐานเพิ่มเติมถึงสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ไล่ดูภาพกล้องวงจรปิดโดยรอบนะคะเพื่อที่จะคลี่คลายประเด็นการเสียชีวิตนี้ให้กระจ่าง
ซึ่งร่างของน้องโอ๊ตเนี่ยจะมีการทำพิธีชาปนกิจวันพุธที่ ยี่สิบห้า นี้ค่ะ